กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองก้มหาอะไรครับ

คุณผู้ชมลองส่งมาพูดคุยกันได้ว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ยน่ารักหรือว่าน่า

มากเอาแค่นี้ดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะอย่างอื่นละ
กันได้ทางไลน์นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมแอดเราเป็นเพื่อน
แล้วก็ส่งไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับในช่วงนี้เดี๋ยวจะคุยกันแบบสดเลยล่ะ
ไปดูเรื่องราวน่ารักของสัตว์แสนรู้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับน้องวัวน้องวัวกำพาตัวหนึ่งนะคะแสน
จริงคุณผู้ชมชอบกินขนมชอบกินนมจากขวดด้วย
และที่สำคัญเขาเป็นเด็กกำพาน่าสงสารตรงนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าความน่ารักของเขาจะน่ารักขนาดไหนค่ะ
ทุกวันเจ้าทองคูณลูกวัวกำพร้าแสนรู้เพศเมีย

จะวิ่งนำหน้ารถจักรยานยนต์ของนายบรรเจิดคลองศักดิ์
ชาวบ้านซับเปิบ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประจำอย่างร่าเริง
ไม่ว่าลุงบรรเจิดจะไปไหนมาไหนเจ้าทองคูณเป็นต้องวิ่งตามทุกครั้งไป
แต่ความแปลกของเจ้าทองคูณที่ไม่เหมือนลูกวัวตัวอื่นๆ
ก็คือมันไม่กินฟางแห้งและย่าใบเขียว
แต่กลับชอบกินนมขวดดูดจวบๆอย่างอร็ดอร่อยแบบนี้
นอกจากนี้เจ้าทองคูณยังชอบกินขนมเหมือนเด็ก
และยอมให้ทุกคนหยอกเล่นหรือถ่ายรูปคู่ได้
ใครเห็นเป็นต้องเอ็นดูในความน่ารักไร้เดียงสาของลูกวัวตัวนี้
บันเจิดเล่าว่าเจ้าทองคูณเป็นลูกวัวเกิดจากแม่พันธบรามัน

แต่เคราะห์ร้ายเมื่อแม่วัวตกลูกออกมา
มีมดลูกไหลออกมาด้านนอกทำให้ตายในเวลาต่อมา

ด้วยความสงสารจึงรับมาเลี้ยงไว้
จนเกิดความรักความผูกพันเสมือนสมาชิกในครอบครัว
เจ้าทองคูณไม่ยอมกินอาหารเหมือนวัวทั่วไป
ต้องหาซื้อนมวัวแดงไปให้กิน
แต่ด้วยราคาที่แพงจึงหันไปใช้นมผงชนิดถุงสำหรับลูกวัว

เฉลี่ยแต่ละวันเจ้าทองคูณได้กินนมวันละกว่า สิบแปด ลิตร
จนตัวอ้วนพีอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า

ก็ถือจากกล่องแล้วก็ดูดนมจ้วมๆๆงี้ไง ทำให้เหมือนวัว อันนี้มีสะบัดด้วย ดูดอย่าง เดียวไม่พอมีสะบัด คุณต้องทำเหมือนวัวสิ อย่างงี้ เลียนแบบ
ขนาดนั้น ถามวัวดูอร่อยอะไรขนาดนั้น เอาไปดูเรื่องต่อไปเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงคุณผู้ชมครับจากเรื่องราวยัง เป็นอะไร อากาศในสตูมันหนาว เป็นเรื่องราว อ๋อ ขนลุกขนลุก จ้ะ
มันแบบดูแล้วมันชวนลุกหน่อยนะเรื่องนี้เป็นคุณลุงท่านหนึ่ง
นะครับเขาชื่นชอบที่จะ
ของบางอย่างซึ่งของที่ว่านั้นก็คือหมวกกันน็อก
แต่ที่มันไม่ธรรมดาคือหมวกกันน็อกของคนที่เสียชีวิตแล้วนั่นเองครับ
ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดระยองครับ
นี่แหละหมวกกันน็อกที่วางเรียงรายอยู่นี่นะคุณผู้ชมนะ
โอ้โห คุณคุณมันน่ากลัว
เป็นหมวกกันน็อกที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ
แล้วตะกี้ทุกอย่างคือเงียบฉันกลัว

เป็นหมวกกันน็อกที่มีเยอะจริงเลยนะครับ
วางไว้รอบบ้านของนายสมพงศ์จันรักษา
หรือว่าชื่อเล่นของคุณลุงท่านนี้ก็คือคุณลุงหำนะครับ
อายุ ห้าสิบหก ปี ที่ตำบล สำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
เขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยเป็นนักสะสมหมวกกันน็อก
ซึ่งไม่ใช่หมวกกันน็อกธรรมดาอย่างที่เรียนให้ทราบไป
แต่ทั้งหมดนี้เป็นหมวกกันน็อกของคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับ อุ้ย
นำมาสวมให้กับตุ๊กตาที่หน้าบ้านด้วย
มองเผินนึกว่าคนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จริง

ไปเห็นตอนกลางคืนนี่ผมว่ามี วิ่งป่าราบนะครับ ค่ะ
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาบอกว่าเห็นตุ๊กตาพ่อลูก
ซึ่งนายสมพงศ์เนี่ยนำมาตั้งเอาไว้
ตั้งเอาไว้เนี่ยมีเหตุผลนะครับ
เพื่อเตือนสติคนบริเวณรอบบ้านแถวนั้น
ที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาว่าให้ระวังให้ดี
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดและสวมหมวกกันน็อกเอาไว้เพื่อป้องกันนั่นเองนะครับ
คือตั้งเตือนสติคนใช้รถใช้ถนนผ่านไปผ่านมา
ใช่พอเห็นปุ๊บเนี่ยสติสตังค์หายหมดเลย

เอ้า ล่าสุดเขาบอกว่าในช่วงเวลาใกล้ค่ำนะครับ
มีคนเข้าไปถามตุ๊กตาเพราะว่าคิดว่าเป็นคนไง
ที่อยู่บริเวณนั้นเพราะว่าไปถามทางว่า
พี่ไปทางนี้ไปทางไหน สุดท้ายเจ้าตุ๊กตา ค่ะ

ถ้าตอบดิฉันก็ ก็ว่าคนถามคงจะวิ่งไปแล้ว นะคะ
เออก็ดีแล้วที่มันไม่ตอบนะครับถ้าตอบนี่ก็มียุ่งเหมือนกันนะ

บางคนขับไปขับมาผ่านหน้าบ้านของคุณลุง
เขาบอกว่าเห็นในบ้านมีการจัดงาน
มีคนเดินไปเดินมามากมาย

ไม่มีการจัดงานสังสรรค์ใดเลย
โอ้โหเป็นที่โจทย์จันทร์ของคนแถวนั้นเลยนะ
คุณคุณดิฉันย้ายบ้านเลย โอ้มันก็น่าจะ น่าสะพรึงอยู่นะเพราะว่าหมวกกันน็อกแต่ละใบเนี่ยมันก็มีที่มาแล้วดูในภาพ
ก็ไม่ใช่ว่าจะ นะ ใช่ไหม เอาผู้สื่อข่าวก็ไปถามอีกนะครับนายสมพงษ์เล่าว่าเมื่อเกิดเหตุรถชนถึงแก่ชีวิตเนี่ย อื มขนลุกเลย อะ
เขานั้นก็จะไปเก็บหมวกกันน็อกคนตายมาล้าง
แล้วก็ตั้งไว้รอบบ้านแต่ละใบมีที่มาที่ไปนะครับ
เพื่อเป็นการเตือนสติให้กับทุกคนได้สวมหมวกกันน็อก
ในการขับขี่รถจักรยานยนต์นั่นเองไปลองฟังเสียงดูครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกให้เขารู้ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเอง
ลอดภัยก็เลยสร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมา สร้างมาแล้วก็เอาหมวกที่มันเกิดอุบั
สวมเราก็เลยบอกใครผ่านไปผ่านมาเขาบอกเขาว่าเนี่ยดูนะขนาดหุ่นยังใส่หมวกกันน็อกแล้วเราออกไป
ตลาดไปข้างนอกแล้วไม่ใส่หมวกระวังมันจะเกิด
ฟังแล้วผมว่าไอเดียดีแต่พอมา
น่ากลัวไปนิด นึง ปฏิบัติ จริงเนี่ย ในทางปฏิบัติมาดูน่ากลัวไปหน่อยนะ ค่ะ
นายสมพงศ์หรือว่าลุงหำยังบอกอีกนะครับว่าส่วนตัวแล้วไม่กลัว
แต่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้าของหมวกด้วยการ
นำไก่ต้มจำนวนสี่สิบเก้าตัวมาเส้นไหว้
แต่คุณลุงก็ไม่ยอมบอกว่าทำไมต้องเป็นตัวเลขสี่สิบเก้าตัวนะ
เอาเหรอ เออก็แปลกเหมือนกัน
และที่สำคัญครับหากเพื่อนบ้านคนไหนอยากจะได้
หรืออยากจะมาขอหยิบยืมเจ้าหมวกกันน็อกไปใช้
คุณลุงบอกไม่ห่วงห้ามเอาไปได้เลยครับ เอาไปเลย
เอาไปเลยค่ะลุง แต่ผมยังงงอยู่ว่า
มีเพื่อนบ้านคนแถวนั้นเขากล้าไปยืมจริงเหรอครับ
เออถ้ายืมไปจริงแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ดีหรือยังไง

อันนี้ก็เป็นเรื่องของกุศโลบายแหละ
ฉันว่าตั้งไว้เตือนสติเตือนใจใครที่ใช้รถใช้ถนน

เพราะว่าขนาดเราสวมหมวกกันน็อกเนี่ยยังเสียชีวิตยังเกิดอุบัติเหตุได้เลย
และถ้าเกิดไม่สวมหมวกกันน็อกล่ะถูกไหมไม่รอดแน่นอน
ที่สำคัญมันถูกกฎหมายนะ
ไม่โดนตำรวจจับ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งคนที่ขับรถจักรยานยนต์กันบ้างดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นคนหรือเป็นอะไรดี
อันนี้นอกจากสวมหมวกแล้วสวมชุดเลย
ทั้งชุดเลยใช่ไหม ใช่แล้วไม่ไม่รู้ว่าจะใช้ว่าคนหรืออะไรอย่างที่บอกไป
เพราะว่าเขาอาจจะเป็นยอดมนุษย์คุณ
เขาคือสไปเดอร์แมนโอ้โหเออ
ที่สำคัญสไปเดอร์แมนนี่ไม่ได้ขี่จักรยานไปช่วยใครต่างนานานนะคะ
เขามียังมีใยเขาจะขี่จักรยานยนต์ ส่งส่งส้มตำให้กับลูกค้า
เป็นงานพิเศษ เดี๋ยวไปดูกันที่พัทยาจ้า
เป็นยังไงล่ะลีลาของสไปเดอร์แมนเมืองไทยที่ไม่เหมือนของต่างประเทศเขา
เพราะสไปเดอร์แมนคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์เว้นบริการส่งส้มตำให้กับลูกค้าเท่านั้นนะจ๊ะ
ส่งส้มตำเสร็จก็มารับออเดอร์ต่อจอดปุ๊บที่หน้าร้านส้มตำไฮโซภาคสองในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสามทับสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
โดยมีนางธนาพรพรหมสิงห์หรือแม่จุ๋มเป็นเจ้าของร้าน ส่วนสไปเดอร์แมนขาซิ่งที่เห็นนี้เป็นพนักงานบริการส่งส้มตำของทางร้าน
ชื่อว่านายชำนาญเพชรชูหรือพี่แมนอายุ สามสิบแปด ปี
แม่จุ๋มบอกว่าร้านส้มตำไฮโซภาคสองเปิดบริการมากว่า เก้า ปีแล้ว แต่เพิ่งจะมีบริการเดลิเวอรี่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
โดยมีพี่แมน เอ้ย สไปเดอร์แมนคนนี้เป็นพนักงานบริการส่งส้มตำให้แก่ลูกค้า ซึ่งจะมีนิสัยตลกเฮฮาและชอบแต่งตัวแปลกแหวกแนวเป็นปกติอยู่แล้ว
จึงมีแนวคิดเรียกกระแสของร้าน พร้อมกับมอบความสุขให้แก่ลูกค้า โดยให้พี่แมนแต่งกายชุดซุปเปอร์ฮีโร่แว้นส่งส้มตำซะเลย
ผลปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มลูกค้าเป็นอย่างมาก
และทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ลูกค้าปกติลูกค้าก็ติดเขาอยู่แล้วไง
ก็จะมีทุกชุดทุกชุดไปแบบเนี้ย
กระแสตอบรับดีขึ้น ลูกค้าชอบมากขึ้น
ปกติก็ส่งดีอยู่แล้วค่ะก็มีแนวคิด อยาก มีแนวคิดว่า

อีกหลายชุดมาให้พี่แมนใส่แว่นไปส่งส้มตำให้ลูกค้า
แหม อย่างนี้เขาเรียกว่าคืนความสุขให้เจ้าของ

แบบกินส้มตำแซ่บไปมีความสุขไปเลยนะเนี่ย
เป็นการสร้างสีสันอย่างหนึ่งให้กับลูกค้า
แล้วถ้าไม่มีให้ไปยืมลุงหำที่จังหวัดระยอง

แต่ยังไงก็ขอให้ใส่หมวกอะไรแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะ
ใช่แล้วอันนี้เขาเป็นเหมือนส่งใกล้ในหมู่บ้านเฉยแหละ
เขาอาจจะอยากให้เราเห็นแบบเต็มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
ช่วงหน้าไปล้างท้องรอกันได้เลย

ทานกันไม่ไหวไม่ไหวมาช่วยกันทานนะจ๊ะสักครู่ค่ะ